กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องโตจากกรุงเทพมหานคร
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
แล้ววันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับลูกโต
คือเตรียมตัวมาหนักมากครับ
เพราะว่าคำถามเนี่ยที่บอกเลยครับว่าเป็นเรื่องของความถนัดความรักและความสามัคคีของคนในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องโตมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าโตคิดว่าลองวิเคราะห์ดูได้เลย
เรื่องนี้ฉันเรื่องนี้น้องเรื่องนี้ยายเรื่องนี้ครูมันจะได้แน่ใจว่าเฮ้ยข้อนี้ฉันทำได้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองกรุงเทพมหานคร

เรื่องที่สี่โรงเรียนสามโคก
เรื่องที่ห้าบอดี้แลม

เรื่องที่ห้าบอดี้แลมครับ

เพราะว่าผมได้ฟังเพลงบอดี้สแลมมาบ้างแล้วก็พอจะรู้เรื่องราวบ้างครับ
ชอบบอดี้แลมมานานแค่ไหนแล้วลูก
ประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้แล้วครับ ที่ดูติดตามมา
พี่ตูนนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้คนในวงอะครับ
ขึ้นสู้ไม่ว่าจะท้อหรือว่าจะเหนื่อยครับ

ถ้าพร้อมแล้ว คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดคือข้อมูลที่ถูกต้องของบอดี้แลม
ตัวเลือกที่หนึ่งบอดี้แลมเริ่มต้นด้วยวงละอ่อนในปีพศ
ตัวเลือกที่สองเพลงความเชื่อได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยม

มาจากชื่อท่าหนึ่งของเทควันโด
ชอบพี่ตูนครับ ติดตามผลงานพี่ตูนมาตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วครับ
ชอบเพลงมากที่สุดคือเพลงความเชื่อครับผม
ขอบคุณพี่ตูนครับที่ คอยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมและเด็กรุ่นต่อๆไปครับ
ก็ยังใช้เพลงเปราะบางของพี่ตูนโดยการเล่น หารายได้เปิดหมวกครับผม

โตยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณยายแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายครับ

เรื่องโรงเรียนสามโคก

ขอเชิญคุณยายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หลานเลือกขนมหวานให้ตรงกับยายไหมตรงกับใจไหม

ก็เป็นขนมพวกเต้าส่วนพวก

ขนมที่ยายทำมาเหรอครับในบรรดาขนมหวานเนี่ยอะไรขายดีที่สุดยาย

ยายเรื่องขนมหวานนะ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ขนมสามชนิดครับคุณยายมีเต้าส่วนมีคองแคงแล้วก็มีกล้วยบวชชี

นะครับ มีกะทิให้ด้วยสำหรับเต้าส่วน ส่วนคองแคงนี่นะครับ มีงาให้โรยด้วยต่างหาก หอมหอมทั้งนั้นเลยเนาะกลิ่นใช้ได้เลยเนาะ ค่ะ
กลิ่นก็คือเป็นกะทิสดเลยนะครับเนี่ยหอมเลยเนอะยายเนอะ

แน่ไม่คนเดียวด้วยนะ

เชิญครับหนุ่มน้อยมาเป็นผู้ช่วยครับลูก
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือตักขนมหวานใส่ถุงอย่างละสี่ถุงภายในเวลาสามนาทีครับ
ดิฉันขายขนมหวานนะคะมา สามปี
ขนมดิฉันตำรับชาววังค่ะได้มาจากแม่สามีค่ะ
ถ้ามีทุนดิฉันอยากเปิดร้านหรือว่า
เปิดเช่าแผงขายขนมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เลยดีมากลูกไป

ว่าทำได้ สามนาที แต่ยายเรียบร้อยมากครับ สมแล้วนี่แหละครับ คือคุณยายนะฮะ เอาละไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจ ห้าสิบห้าสิบ
ยายครับยังไม่หมดหน้าที่ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ อ๋อให้อาจารย์หนุ่มค่ะ แล้วจะเลือกเรื่อง
ไหนให้ครูหนุ่มครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องกรุงเทพมหานครเรื่อง ฟุตบอลเรื่องโรงเรียนสามโคก โรงเรียนสามโคกค่ะ ทำไมเลือกโรงเรียนสามโคกให้ครูหนุ่ม เพราะว่าคุณหนุ่มอยู่โรงเรียนสาม
อยู่ตรงไหนของโรงเรียนนะครับ ครูไปยืนอ่านบ้างไหม หน้าเสาธงครับ เอ่อ เดินผ่านครับผมบอกตรง เดินผ่านครับ ฮะ ครูครับ
นี้อยู่มาตั้งแต่เดือนมีนาคมครับผมเดินผ่านมาละสี่ห้ารอบครับได้ยินคำถามข้อนี้แล้วรู้สึก สะดุ้งครับ ขอ
ตอบข้อที่สองครับไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นครับ ตัวเลือกที่สองไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น มั่นใจไหมครับคุณครู ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ครบสี่ข้อแล้วครูครับตอนนี้เหลือเด็กน้อยอีกหนึ่งคนเท่านั้นแต่เหลืออยู่ด้วยกันสองเรื่องครูจะเลือกเรื่องไหนให้กับ
น้องมาร์คคือเรื่อง กรุงเทพมหานครและฟุตบอล ขอเลือกเรื่องฟุตบอลครับ ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องมาร์คมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แล้วครูเลือกตรงกับใจเราไหม ตรงครับแต่ว่าไม่รู้คำถามจะตรงกับใจหรือเปล่าครับ อ่า อ่าแต่ตื่นเต้นนะเมื่อกี้มันนั่งอยู่ตรงเก้าอี้มันก็แบบว่าเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
วางของใครของมันนะครับเออเออเออมัดเบิดใช้ได้เลยนะเนี้ย
ครั้งแรก ครับผมไปคัดแล้วก็พอผลออกมาก็อย่างก็ตกใจเหมือนกันครับติด ก็ถ้าเป็นทีมไทยผมเชียร์เมืองทองเลยนะครับ ครับลูก แล้วเราเชียร์ทีมอะไรบ้าง
แต่ว่าถ้าเป็นอังกฤษผมเชียร์เชลซี รักเลยครับเชลซี ครับ ดูทุกแมตช์เลยครับ จะแพ้จะชนะ พร้อมครับผม ครับ ทุกแมตช์เลยไหม พร้อมไหมครับ คำถามจะมาแล้วนะ มาแล้วนะ เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้
คือ เชลซีเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกี่สมัย ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าสมัย ตัวเลือกที่สอง หกสมัย ตัวเลือกที่สาม เจ็ดสมัย ตัวเลือกที่สี่ แปดสมัย ชอบเชลซีมากครับ แล้วก็ติดตามเชลซีมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ดูทุกแมตช์ที่เขาที่เขาได้เขาแข่งกันนะครับผมเพราะ
เจอคำถามข้อเมื่อกี้ครับดูเบาๆเลยครับง่ายมากครับผมมั่นใจขอตอบคำตอบที่หนึ่งครับห้าสมัย ตัวเลือกที่หนึ่งห้าสมัยครับ ดูแล้วแบบเขา
ส่วนถุงสุดท้ายไปก่อนแล้วครับ คุณยายทำได้หรือไม่ได้ครับ ทำได้ทำได้ ทำได้ทำได้ จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น